เรื่องราวของมารศาสนากันบ้างขอ อนุญาตใช้คำนี้จริงครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะเขาแหมทำเป็นพระสงฆ์
หัวโล้นเลยนะคะห่มจีวอนแล้วก็เดินบินทบาท
ทีนี้พอบินทบาทเสร็จบินบินทบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ปลื้งจีวอนออกคือลักษณะแบบแก้ผ้าเลยอะ
แก้ผ้าโจ้งตรงลานทุ่งโล่งเลยอะคุณ ใช่ไม่แคร์สายตาใครเลยอะคุณผู้ชม

แต่งตัวแบบพระมีบาตรมีจีวร ในถุงก็มีเสื้อผ้า
โอ้โหคุณเนี่ยมีคนก็ถ่ายได้นะฮะตอนแรกก็เป็นพระอยู่ดี
ตอนหลังเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเครื่องแต่งกายกลายเป็นคารวาสทั่วไป
แก้ผ้าไม่ได้แก้เร็วนะแก้แบบนานใจเย็นมากเลย

แล้วยืนทงอยู่แบบนี้นานพอสมควร

แล้วมีคนเก็บภาพเอาไว้ได้คือหลักฐานชัดเต็มตามาก

จริงไม่เปลี่ยวนะ เพราะว่าคนถ่ายเนี่ยเขาแพนกล้อง น่าจะเปลี่ยวนะ
ไปให้เห็นว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
มีอาคารพาณิชย์มีสำนักงานราชการ

นี่ไงจังหวะแพนเนี่ย คุณดูสิ มันเปลี่ยวซะที่ไหนล่ะ
ไม่ได้แคร์สายตาใครเลยจริงนะคะ
ตอนนี้เห็นกันทั้งประเทศแล้วนะคะว่าทำอะไรกันลงไป
พระปลอมถอดสบงเปลื้องจีวรแก้ผ้าล่อนจ้อน
หยิบกางเกงแล้วก็เสื้อมาสวมใส่
จากหลวงพี่กลายเป็นคารวาสนะคะ
คลิปนี้ชาวบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้ขณะ
เจอชายแต่งกายคล้ายพระพิสุขสงฆ
กำลังถอดจีวอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าปกติ
สวมใส่กางเกงเนี่ยค่ะกางเกงสามส่วนตัวนี้นะคะเสื้อยืดเนี่ยนะ เออแล้วก็ก้มหยิบอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่พื้นอะมีถุง เปลี่ยนเครื่องแบบอะ
พลาสติกสีฟ้าเนี่ยวางอยู่ที่พื้นเห็นไหมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณที่ดินส่วนบุคคลเยื้อง
ที่ทำการไปรษณีย์ที่อำเภอเมืองภูเก็ต
เป็นการกระทำที่ไม่ได้สนใจสายตาชาวบ้านเลยนะ
หรือว่าผู้คนที่เขาขับขี่รถสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
จุดเนี้ยอยู่กลางเมืองภูเก็ตเลย อืม
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านนะคะระแวกนั้นแหละ
เขาให้ข้อมูลว่าชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระพิสุก
เดินอยู่บริเวณตลาดเกษตรช่วงเช้าเกือบทุกวัน
เคยแจ้งสายตรวจไปแล้วแต่ว่าสายตรวจมาช้า
ผู้ชายคนนี้เขาก็หลบหนีไปได้ทุกที
คราวนี้ชาวบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เลยค่ะ

ส่งให้ตำรวจจับตัวผู้ชายคนนี้

มาทำการแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยดูสิ

แล้วก็เรียนแบบแต่งกายเป็นพระด้วยนะฮะ